เรื่องของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสเข้ามาเที่ยวบ้านเรา
มาเที่ยวรีสอร์ทที่สุราชแล้วปรากฏว่าหายตัวไป
ทีนี้ตามหาตามหาใหญ่เลยคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดปิดภารกิจนี้แล้วถามว่าทำไมถึงปิดภารกิจ

ใช่เสียชีวิตอยู่อยู่บนภูเขาเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะตกหน้าผา
ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสรายนี้เข้ามาพักที่รีสอร์ท
อยู่ที่อำเภอพนมที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
เขาลงทะเบียนเข้าพักนะ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤศจิกา
แล้วทีนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกาคือวันที่สองของการเข้าพัก
ปรากฏว่าไปเดินป่าไปคนเดียวคุณผู้ชม

เอ้าสิบสองที่หายตัวไปยังไม่รู้ใช่ไหม
มารู้เอาวันที่สิบสี่เพราะอะไรอะ

เอ้า ทำไม ผู้เข้า พักคนนี้ไม่มาเช็คเอาท์ร่องรอย หายในจุดตรงนี้
ข้าวของก็ยังอยู่ไม่เห็นมาเก็บข้าวของเลย

รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ไปหาเลยค่ะ

ผู้ว่าวิชวุฒิจินโตได้รับรายงานมา
บอกว่าเจอนักท่องเที่ยวรายนี้แล้ว

อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ
ตอนที่ไปเจอคือเสียชีวิตอยู่
น่าจะตกจากหน้าผาของภูเขาพันธุรัฐค่ะ

อันนี้ที่เราถ่ายเราไม่ได้เอียงกล้องหรืออะไรนะ
แต่ว่ามันชันมากมาก ค่ะ เออ ชัน มาก
แล้วมันก็มีแบบพวกกิ่งไม้มีหินแหลมหินคมเนี่ย
ลักษณะการเสียชีวิตของผู้ตายใช่ติดอยู่น่ะต้นอะไรน่ะต้นต้นไผ่ อยู่แบบเนี้ย
แล้ววิธีการที่จะไปเอาศพลงมา

ถูกต้องดอมเพราะว่าตรงนั้นน่ะคือนอกจากเป็นหน้าผาสูงแล้ว
ภาคใต้ตอนนี้เราอ่านข่าวเป็นไงคะฝนตก

กว่าจะนำร่างลงมาได้เนี่ยทุ่มหนึ่งนะ
จากที่เจ้าหน้าที่อะไรนะผู้ว่าบอกว่าได้รับแจ้งช่วงเที่ยงใช่ไหม
คิดดูสิกว่าจะเอาลงมาได้ทุ่มหนึ่ง

เออแล้วก็เอาร่างส่งโรงพยาบาลให้ชนะสูตรนะคะ
ทีนี้มีเพื่อนของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสผู้ตาย
คนนี้ที่เขามาไทยด้วยกันมีอยู่อีกสองคน
ก็เลยต้องประสานไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ฝรั่งเศสด้วยให้รับทราบ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องประสานกับสถานทูตฝรั่งเศส

ว่าจะเอาศพไปหรือว่าจะทำพิธีอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
ทีนี้พูดถึงความสำเร็จในการค้นหาหน่อยค่ะ
เพราะว่าหากันอยู่เนี่ยนานอยู่

เขาบอกว่าตัวนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสคนนี้นะ
เอาโดรนไปบินตรงเขาพันธุรัฐ นอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาศกอะค่ะครับ
แล้วคิดว่าโดรนคงจะหายไป
แล้วทีนี้ตัวนักท่องเที่ยวเนี่ยก็คงจะไปหาโดรนไปหาคนเดียวนี่แหละ

พอพลัดตกลงมาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ทีนี้ตัวเพื่อนของนักท่องเที่ยวรายนี้
ก็พยายามใช้มือถือจับสัญญาณโทรศัพท์ว่าเอ๊ะเพื่อนเขาอยู่ตรงไหน

ก็นี่ไงแปลว่าคือคงสงสัยคงจะชาร์จแบตไปเต็ม

แล้วเนี่ยค่ะตอนที่ค้นหาเนี่ยใช้มือถือในการค้นหาใช่ไหม ครับ
ก็มารู้ว่าสัญญาณมันอยู่ตรงเชิงเขาหลังวัดพันธุรัฐ
ทีนี้ก็เลยต้องระดมค้นหาตามพิกัดมือถือ
ท้ายที่สุดไปเจอศพแล้วก็ถึงนำลงมาข้างล่างได้นะคะ